ผู้ชมครับใครที่อยู่ในกรุงเทพเนี่ยเรื่องของรถเมย์เป็นอย่างไรกันบ้าง

เพราะว่าเพจรถเมไทยแฟนคลับเนี่ยนะฮะได้โพสต์ข้อความบอกว่ามีประชาชนจำนวนมาก
ร้องเรียนว่าหลังสองทุ่มรถเมย์หายไปไหนหมด
นี่ตรวจสอบกันแล้วเนี่ยขอสมกยอมรับว่ารถเมย์ตอนนี้หายไปเยอะจริงๆนะฮะ
นี่นะครับทุกผู้ชมครับข้อความนี้แอดมินเพจรถเมไทยแฟนคลับเนี่ยบอกเอาไว้
บอกมีเสียงสะท้อนของประชาชนผู้ใช้บริการรถเมย์
ร้องว่ารถเมย์หลังยี่สิบนาฬิการถเมย์หายไปไหน
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาดูให้หน่อย
หรือมาใช้บริการรถเมย์กลับบ้านอย่างประชาชนบ้าง
จะได้รู้ถึงความทุกข์ความลำบากของประชาชน
รถมาเต็มก็ขึ้นไม่ได้ วันไหนฝนตกลำบากสุดสุด
บางเส้นทางขอสมกเคยมีวิ่งกะสว่าง
พอให้เอกชนมาเดินรถแทนกะสว่างหายไปก็มี
เพจรถเมไทยแฟนคลับขอเป็นสื่อส่งเสียงสะท้อน
ไปถึงหน่วยงานที่ดูแลช่วยเหลือประชาชนด้วย
เพราะประชาชนที่ใช้รถเมย์เนี่ยเพราะเขาไม่ได้มีรายได้สูงพอจะขึ้นแท็กซี่ทุกวัน
ขึ้นรถไฟฟ้ายังลำบากใช่ไหมคุณเขียนมาสอน ค่ะ
ค่าบริการก็โอ้โหกับรถเมย์มันก็แหมใช่ไหม
ไปสำรวจความคิดเห็นของประชาชนคนกรุงเทพที่ใช้รถเมย์หน่อยนะฮะ
ท่านที่ทำงานในกรุงเทพหรือว่าต้องเดินทางหรือไปเรียนหนังสือ
คือเขาบอกว่าไม่ได้รถเมย์ไม่ได้มาช้าแค่หลังสองทุ่มนะ
ไม่ใช่แค่หายไปหรือน้อยแค่หลังสองทุ่ม
มาช้าเนี่ยตอนนี้ช้าตลอดทั้งวันนะ
บางคนบอกนั่งรถเมย์เกือบสองชั่วโมงคุณเขมสอน
นี่ไม่นับช่วงเดินทางนะ แค่นั่งรอเนี่ยรอสองชั่วโมงก็มี
หลังสองทุ่มรถเมย์เริ่มหายแล้วบางทีไม่มาเลยต้องไปนั่งแท็กซี่นั่งแท็กซี่โอ้โหค่าใช้จ่ายก็เพิ่มขึ้นสิ ค่ะ
ถ้าเกิดเรากะรถไม่มีมาเนี่ยเราไอ้ที่ว่า รถเมย์มันหมดไวไงแถวมินสองทุ่มหมดแล้ว เราเรากล่าวว่าเมื่อสองทุ่มไปแล้วมันจะมีรถตู้รถตู้ก็
ประมาณสามทุ่มกว่าก็หมด แต่นี้มันบางทีเราไม่ทัน ก็ต้องแท็กซี่เรือไกล
ค่อยมีเลยค่ะนานจะมีสักคันสองคันอะไรประมาณ
เต็มที่ชั่วโมงกว่าค่ะ โอ้โห รอเป็นชั่วโมงสองชั่วโมง

ท่านผู้ชมครับเราก็ต้องไปถามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะฮะ
คุณพิเชษเจียมบุรเศษนายกสมาคมกิจการรถโดยสารประจำทางไทยนะครับ
บอกว่าในนามสมาคมผู้ประกอบการรถโดยสารประจำทางไทยเนี่ยก็ต้องขอโทษผู้โดยสารด้วย
ปัจจุบันผู้ประกอบการไม่มีสภาพคล่องในการบริหารค่าใช้จ่าย
เพราะรายได้เนี่ยมันลดลงแล้วส่วนหนึ่งปัญหาก็เกิดจากราคาน้ำมันที่แพงขึ้นด้วย
มันสวนทางกับอัตราค่าโดยสาร
สามารถเติมน้ำมัน อัตราค่าโดยสารเนี่ยมันไม่สะท้อนกับความเป็นจริงครับ
คือผู้ประกอบการเนี่ยเขาก็ เขา เขาก็ทำตามที่เขาจะทำได้ นะครับคือ
ณ ปัจจุบันเนี่ยผู้โดยสารเนี่ยมันน้อยลงครับ
รายจ่ายเพิ่มขึ้นแต่ว่ารายได้มันน้อยลงครับ
อืมก็ทำให้เขาออกวิ่งรถได้น้อยลง
จ้างคนงานพนักงานได้น้อยลงต้องปิดกิจการอย่างนี้รถมันก็น้อยลง
ปัญหามันเป็นลูกโซ่เลยเนาะ

กุลผู้อำนวยการองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือขอสมก.
วันนี้เรียกประชุมด่วนเลยนะฮะหลังจากเห็นเรื่องนี้นะครับ
ยอมรับว่าปัจจุบันเนี่ยมีรถโดยสารประจำการทั้งหมดเนี่ย สองพันแปดร้อยแปดสิบห้า คัน
ลดลงจากเดิมสองร้อยคันเนื่องจากหมดสัญญาเช่ารถโดยสาร
อันนี้เรื่องรถนะ ลดลงจากเดิมสองร้อยคัน และขสมกยังมีปัญหาเรื่องขาดพนักงานประจำรถอีกกว่าเจ็ดร้อยคน
มีรถแต่ไม่มีพนักงาน แต่ยืนยันว่าหลัง ยี่สิบ นาฬิกายังมีรถโดยสารวิ่งให้บริการไม่ได้ปรับลดเที่ยววิ่งจากสถานการณ์น้ำมันเชื้อเพลิงมีราคาสูง
แต่เพราะในบางเส้นทางอยู่ระหว่างปรับปรุงการจัดการเดินรถให้มีความสอดคล้องกับความต้องการของผู้ใช้บริการมันเลยมีปัญหาเกิดขึ้น
เราต้องดำเนินการตามทรัพยากรที่เรามีอยู่ตอนนี้ให้ดีที่สุดก่อน เราบริหารจัดการอย่างไรให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในสิ่งที่เรามีทั้งหมดก่อนนะครับ เมื่อเราดำเนินการทุกอย่างเต็มที่แล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะ ร้องขอหรือว่าจะจัดหา
เข้ามาหรือว่าจะใช้วิธีการอย่างไรเนี่ย
ก็เป็นอีก ลำดับและขั้นตอนถัดมานะครับ ขอสม
ก็บอกว่าไม่ได้ปรับลดรถเมย์ลงเพราะว่าน้ำมันแพงไม่ใช่
แต่บางช่วงเนี่ยต้องปรับปรุงเรื่องการจัดการเดินรถของเส้นทางใหม่
บางช่วงก็มีปัญหาคือรถเมย์ขาดตอนนี้ขาดไปสองร้อยคัน
บางช่วงก็มีปัญหาเรื่องมีรถแต่พนักงานประจำรถเนี่ยยังขาดอีกกว่าเจ็ดร้อยคน
โอ้โหเห็นใจคนกรุงเทพในช่วงนี้จริง

นี่ราคาน้ำมันเองก็ ขึ้นทุกวัน ใช่ไหมสินค้าก็แพงราคาน้ำมันก็ขึ้น ใช่ค่ะ
ปัญหากัญชาก็ กฎหมายยังไม่รองรับนี่เขาก็เป็นห่วงอะไรกันอีก
โอ้โหนี่คนกรุงเทพเจอเรื่องรถเมย์เข้าไปอีก
ค่ะ ปัญหาค่าครองชีพหลายอย่าง